ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยที่เป็นที่ต้องจับตามองเลยก็คือที่เพชรชบุรีนะคะ
เพราะคาดการณ์ว่าน้ำน่าจะไหลเข้าตัวเมืองช่วงเย็นวันพรุ่งนี้
นายสมเกียจประจำวงเลขาธิการสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือว่าสนทช.
แถลงสรุปสถานการณ์น้ำนะคะว่า
ยังคงมีปริมาณน้ำหลากไหลอย่างต่อเนื่องลงเขื่อนแก่งกระจาน
ซึ่งจะส่งผลให้จังหวัดเพชรบุรีได้รับผลกระทบในอำเภอบ้านลาดอำเภอท่ายางอำเภอเมืองและอำเภอบ้านแหลม
โดยคาดว่าน้ำน่าจะเข้าถึงเขตอำเภอเมืองเพชรชบุรีช่วงเย็นวันพรุ่งนี้ค่ะ
เพื่อป้องกันความเสียหายเรื่องของทรัพย์สิน
ส่วนในวันที่ เก้า สิงหาคมที่น้ำทะเลจะหนุนสูงค่ะ
ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอบ้านแหลมน่าจะได้รับผลกระทบในระยะสั้นๆ
ส่วนปริมาณน้ำในเขื่อนน้ำอูนมีแนวโน้มที่จะมีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างลดลง
ขณะที่เขื่อนวชิราลงกรปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างมีแนวโน้มลดลงเหมือนกัน
สภาพน้ำในพื้นที่ท้ายน้ำยังคงปกติอยู่นะคะ
อย่างไรก็ตามมีความเป็นห่วงว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ฝนอาจจะตกเพิ่มขึ้น
ต้องเร่งระบายน้ำเพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนที่อาจเพิ่มขึ้น
พร้อมต้องเฝ้าระวังด้วยว่าระดับน้ำอาจจะมากขึ้นเทียบเท่ากับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือเปล่าค่ะ
ส่วนมาดูสถานการณ์น้ำที่เขื่อนแก่งกระจานกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่มีการประกาศออกมาตลอดทั้งวันเมื่อวานเนี่ยว่าน้ำในเขื่อนแก่งกระจานจะล้นสปิลเวย์ครับ
ให้ประชาชนท้ายเขื่อนและก็ตัวเมืองเพชรชบุรีเตรียมรับมวลน้ำที่เขื่อนจะระบายลงมา
ล่าสุดทางด้านของกรมชนได้ระดมรถแบ็คโฮลกว่า ยี่สิบ คัน
เร่งขุดขยายคลองส่งน้ำเพื่อบรรเทาความเจ็บร้อนให้กับประชาชนท้ายน้ำ
ทางนี้ก็มีข่าวดีนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาอัตราการเพิ่มของน้ำเหนือเขื่อนแก่งกระจานลดลงจาก สอง เซนต่อชั่วโมงนะครับ
เหลือหนึ่งเซนติเมตรต่อชั่วโมงจึงยังมีเวลาในการเตรียมรับมือกับมวลน้ำอีกนะครับ
อย่างไรก็ตามนะคะน้ำที่ระบายลงมาเนี่ยไม่ได้มีการปล่อยเข้าสู่ตัวเมืองเต็มๆแต่ว่าจะมีการบริหารจัดการที่ตัวเขื่อนเพชรโดยการผันน้ำออกไปทางคลองชลประทานสี่สายแล้วที่เหลือจึงปล่อยลงสู่แม่น้ำเพชรผ่านตัวเมืองค่ะ
ขณะเดียวกันทางกรมชลประทานก็เร่งขุดเจาะคลองสายสามเพื่อใช้เป็นคลองระบายน้ำลงสู่ทะเล ซึ่งจะสามารถระบายน้ำเพิ่มได้อีกประมาณ สามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็จะสามารถแบ่งเบาภาระของแม่น้ำเพชรบุรีที่จะเข้าสู่ตัวเมืองได้บ้าง ก็ยังพอลุ้นอยู่นะคะว่าปีนี้พื้นที่ตัวเมืองเพชรบุรีเนี่ยอาจจะมีน้ำท่วมไม่รุนแรงนักค่ะ